ความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมาแล้วนะครับ
มาดูความพร้อมของทีมคู่แข่งของทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้กันบ้างครับ
เริ่มกันที่ทีมชาติจอแดนนะครับที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวานที่ผ่านมาล่าสุดครับ
เดินทางไปฝึกซ้อมที่สนามซ้อมเมืองทองสองเมื่อประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมาโดยจะลงซ้อมทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
พร้อมกับอนุญาตให้นักข่าวนั้นได้เก็บภาพประมาณ สิบห้า นาที
ทีมชุดนี้นะครับนำทัพมาโดยอับดุลลออาบูเซมาหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีม
นอกจากนี้ก็ยังมีฮัมเซ ฮัมเซอัลดาดูนะครับดาวยิงตัวเก่งซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีอาการเจ็บเล็กน้อยที่กล้ามเนื้อต้นขา
แต่ว่าตัวหลักรายอื่นนั้นยังอยู่กันพร้อมครับอาทิอับดุลลอดีฟและบาฮาอับดุลรามานเป็นต้นนะครับ
นอกจากนี้ครับอาบูเซมายังกล่าวอีกว่าเจ้าตัวนั้นมีประสบการณ์ที่ดีมากในประเทศไทยและการมาครั้งนี้ก็ต่างต้องการที่จะคว้าแชมป์มาครองให้ได้
เพื่อที่จะเป็นการเตรียมทีมสู้ศึกเอเชียนคลับรอบคัดเลือก
ขณะที่ทางซีเรียนั้นล่าสุดก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่
เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง
เจอกับเวียดนามโดนเผาเครื่องมาครับศูนย์ประตูต่อสอง
โดยในวันพรุ่งนี้ครับเวลาสิบโมงครึ่งถึงเที่ยงนะครับ